ทีนี้คุณผู้ชมในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็มีการแชร์ภาพ
ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แต่ว่าผลกระทบมันก็กระจายไปทั่วค่ะ
รวมถึงมีน้ำทะเลหนุนสูงด้วย
สร้างความเสียหายกับหลายจังหวัดเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะภาพที่เขาแชร์กัน
เนี่ยค่ะเขาก็บันทึกภาพสถานที่บริเวณหาดทรายรี

ทำให้ร้านค้าที่อยู่ริมชายหาดเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ
ครับแล้วก็ไปดูทางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งได้โพสต์ภาพคลื่นทะเล

ทำให้ต้นสนหักล้มระเนบรนาศ

พร้อมข้อความว่าเปิดร้านเช้าวันเสาร์นี้
ด้วยภาพความเสียหายจากพายุปะบึกที่ตอนนี้น้ำทะเลหนุนสูงมาก
ล่าสุดได้พังต้นสนหน้าชายหาดชะอำเหนือไปหลายต้นแล้วนะครับ

ไปดูกันอีกที่หนึ่งจังหวัดระยองนะคะ
มีการประกาศเตือนผ่านเฟซบุ๊ครู้เรื่องเมืองระยองค่ะ
บอกว่าห้ามลงเล่นน้ำทะเลที่บริเวณหาดสวนสนตำบลบ้านเพอำเภอเมือง
เนื่องจากคลื่นลมแรงกว่าปกติ
ขณะที่ประชาชนก็ได้ออกมาติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
เตือนต่อเลยสำหรับที่ระยองที่มีรายงานออกมาล่าสุดนะครับว่า
ตั้งแต่ถนนเลียบชายหาดหาดสุชาดาที่ตำบลเนินพระ
แล้วก็ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยองระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตรเนี่ย
ตั้งแต่เช้ามาจนถึงขณะนี้มีคลื่นลมแรง
ก็พัดเอาเรือเล็กที่จอดอยู่ชายหาดขึ้นมาเกยตื้นบนหาดแล้วนะครับ
ชาวบ้านที่มีอาชีพประมงเรือเล็กได้นำเรือขึ้นมาจอดบริเวณชายหาด
ไม่สามารถนำเรือออกไปได้เพราะว่าคลื่นสูงประมาณสองเมตรกว่าแล้ว
ส่วนหาดแหลมเจริญที่ตำบลปากน้ำเนี่ยนะครับ
ก็เรือประมงก็เข้าจอดเทียบเรือไม่กล้าออกไปหาปลาแล้วนะครับ

ใช่ค่ะทางภาคตะวันออกนี่คือทางทางอธิบดีก็เน้นย้ำด้วยนะคะ
แล้วอย่างอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ด

คือปิดพื้นที่กลางเต็นต์ทุกจุดในอุทยานแห่งชาติในวันนี้ด้วยนะคะ

เพราะว่าคลื่นลมเนี่ยมันแรงเหลือเกินมันมากัดซ้อชายฝั่ง
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของกิ่งไม้หักต้นไม้หักโค้น
เพราะว่าลมแรงรวมถึงเส้นทางเดินในการศึกษาธรรมชาติเขาแหลมย่า
อันนี้คือต้องปิดให้บริการก่อนเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ
ฟังคำเตือนจากทางราชการนะครับทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลย